คือมันต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
จำได้ไหมวันนั้นบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะ

อธิบายอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวการ
ย้ายพักจากพลังประชารัฐไปอยู่รวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์นะฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็จับตามองกันว่ามีประชุมคอรมอ
ป้อมกับบิ๊กตู่น่าจะได้เจอกัน
เผื่อจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง
หรือว่าการให้สัมภาษณ์อะไรบ้างนะฮะ
แต่วันนี้เจอแต่บิ๊กป๊อกฮะแล้วก็บิ๊กตู่นะฮะ
เจอแค่สองปอ พี่ใหญ่บิ๊กป้อมวันนี้ ลาประชุมคอรมอนะครับ
ขอลางานหนึ่งวัน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีนะครับ
หรือว่าเพิ่งไปลงพื้นที่พยาวมาเมื่อวานนี้
ทางภาคเหนือที่ลำปางด้วยนะครับ
อาจจะไม่สบายหรือมีอาการอ่อนเพลียอะไรหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายเนี่ย มีภาพปรากฏออกมาว่าพลเอกประวิตรนะครับ ไปจังหวัด
ราชบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ ไปเจอเจอไปกินข้าวกับนักการเมืองท้อง
ถิ่นในพื้นที่แล้วก็สสจังหวัดราชบุรีด้วยนี่ฮะภาพนี้ฮะที่บ้าน
ของนายวิวัฒนิติกาญจนาและนายกอบแล้วก็ นายนิวัฒนิติกาญจนา
นะครับที่เป็นนายกอบจราชบุรีนะครับ คือคุณนิวัฒน์นี่เป็นสามี
ของ นางบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ มีนาง
สาวกุลวลีนบอมรบดีสสรัชบุรีเขตหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐแล้ว
ก็สองสสราชบุรีของพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกเชิญมาร่วมทาน
ข้าวด้วยกัน มีรายงานว่าบิ๊กป้อมตั้งใจมาในวันนี้เลยเนี่ย
ต้องการมาถามจากปากเลยนะจากสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ว่ายังรักกันอยู่ไหม จะอยู่กับพักต่อไปหรือไม่ซึ่งได้รับ
คำยืนยันว่ายังรักเคารพเหมือนเดิมนะ แล้วก็ยังลงพื้น
ที่ในนามพักพลังประชารัฐอยู่ แต่ ขออนุญาตท่านหัวหน้าพัก
ไปต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะลงพื้นที่รัชบุรีวัน
ที่สิบเก้ามกราคมนี้หน่อยก็แล้วกัน อ้าวนี่แหละฮะมันก็เลยกลาย
เป็นว่ามีข่าวว่าบิ๊กป้อมเนี่ยปาดหน้าเค้กหรือเปล่าก่อน
ลาประชุมคอลโมเพื่อมารัชบุรีก่อนเลยหรือเปล่า

กลัวสอสอจะย้ายพักไปอยู่กับบิ๊กตู่หรือเปล่า

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์
นะฮะให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมครมนะครับ
ยืนยันว่าอ๋อทีแรกมีข่าวว่าบิ๊กป้อมท่านป่วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ตู่บอกถามไปแล้วไม่ได้ป่วยอะไรนะครับ
ส่วนเรื่องเป็นห่วงกันหรือไม่ก็เป็นห่วงเป็นปกติอยู่แล้ว

วันนี้ท่านไปท่านไปราชบุรีไหมเหรอ ไปราชบุรีครับ ไม่ได้ไปค่ะลาเพราะว่าอ่อนเพลียจากเมื่อวาน อ๋อก็ก็ ผมก็เป็นห่วงท่านอยู่แล้วล่ะผมเคยเตือนท่านอยู่แล้วบอกว่าระวังหน่อยละกันสุขภาพนะเป็นห่วงท่านเอง เดี๋ยวท่านก็หายท่านแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ไม่ใช่ลา
ป่วยการเมืองใช่ไหมคะท่านขาเพราะอาจไม่อยากเจอหน้าท่านเพราะว่าเหตุการณ์จากเมื่อวานเนี่ยค่ะท่านขา เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ไปเจอร้อยเอกธรรมนัสอะค่ะ
คือข่าวจากบิ๊กตู่ตอนแรกเนี่ยถูกแล้วท่านบอก ท่านไปราชบุรีไม่ใช่เหรอ
ไปจริงนะฮะไม่ได้ป่วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับหลังจากกลับจากรัชบุรีนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปประกาศนโยบายหาเสียงเลือกตั้งร่วมกับแกนนำแล้วก็สสของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ขอดูบรรยากาศงานพักพลังประชารัฐหน่อย นี่นะฮะ วันนี้ก็มีสมาชิกพรรคมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
วันนี้ก็มีการเปิดวิดิทัศน์ความสำเร็จของพรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมา
ก่อนที่พลเอกประวิทย์จะขึ้นประกาศนโยบาย ของพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าที่ผ่านมาสังคมไทยยังคงมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมีความขัดแย้งกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งพักพลังประชารัฐ พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าว ข้ามความขัดแย้ง เป็นประชาธิปไตยอย่างมี เสถียรภาพ ไร้ ความขัดแย้ง
ให้ประเทศมีทางออกร่วมกัน และที่สำคัญก็คือพรรคพลังประชารัฐ พร้อมเป็นผู้นำรัฐบาล
พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วใครจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐ
ก็บิ๊กป้อมไง นั่นแสดงว่าบิ๊กป้อมพร้อมเป็นนายกนะฮะ ชัดเจนแล้วนะคะถ้างั้นน่ะ
ส่วนนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ผลเอกประวิตรบอกว่านโยบายแรกเลยนะ
หากได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ จะเพิ่มวงเงินในบัตรประชารัฐ
ให้กับประชาชนเดือนละเจ็ดร้อยบาท ไม่ใช่แค่สองสามร้อยเหมือนกับทุกวันนี้
มันยังน้อยเกินไปบิ๊กป้อมบอก
สังคมไทยยังคงมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย แยกแยกกันเป็นสองขั้ว
ผมขอยืนยันจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐอย่างหนักแน่นนะครับว่า
เราพร้อมจะสายสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้ง
และเพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคี เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาหาทางออกร่วมกัน
เพื่อนำประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยทุกคน
ในวันนี้ผมขอเปิดนโยบายแรก ซึ่งเป็นนโยบายของพรรค ได้ริเริ่มไว้
และทำให้เกิดความจริงขึ้นมา ด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐ
โดยเพิ่มเงินเป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐพร้อมลงมือทำทันที

เจ็ดร้อย
ก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็น ถ้าเลือกได้ก็เป็นถ้าประชาชนเลือกได้
ถ้าเลือกให้ผมเป็นผมก็เป็น
นี่ถ้าประชาชนเลือกให้ผมเป็นผมก็เป็นนายก

โยบายแรกบัตรประชารัฐนี่เดือนละเจ็ดร้อย
คือพอได้ยินการประกาศนโยบายของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้เนี่ย
คนก็เลยบอกอุ้ย นี่ไปเกทับทางเพื่อไทยหรือเปล่า
แต่เพื่อไทยเขาประกาศเนี่ยคือเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อยบาทวันละหกร้อยบาท ใช่ค่ะ อ่า
ทีนี้บิ๊กป้อมประกาศวันนี้ วันนี้ก็เลยมีคนถามต่อไปอีก เนี่ย นะ

ถ้าเผื่อได้เป็นรัฐบาลครั้งหน้าว่าจะได้ไม่ได้อย่างไรนะ
หมายถึงค่าแรงหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ

พลังประชารัฐเนี่ยเขาจะประกาศไหม

พลังประชารัฐวันนี้ประกาศว่า
บัตรประชารัฐเนี่ย

แต่ค่าแรงในการเลือกตั้งครั้งหน้า

เพราะบิ๊กป้อมบอกว่านี่คือนโยบายแรก

ที่มันน่าจะต้องเกิดขึ้นในปีนี้แน่แล้วล่ะ
ไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก เนี่ยเราจะจัดทำขึ้น สาม ครั้งก่อนการเลือกตั้งนะคะ
ซึ่งเริ่มครั้งแรกก็คือมกราคมเดือนนี้นี่แหละค่ะ
เป็นการสำรวจคะแนนความนิยมของคนไทยที่มีต่อพักการเมือง

ซึ่งเอาจริงนะมันน่าตื่นเต้นตรงที่ว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
พอมีการเปิดตัวแคนดิเดตเปิดนโยบายแถลงนโยบายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
บางทีครั้งแรกที่เราทำโพลไปอาจจะไม่ตรงกับครั้งที่สองหรือครั้งที่สามก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ครั้งแรกนี้ก่อนเลยละกันนะคะ
ร่วมตอบคำถามเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพรรคไหนได้
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมตอบแบบสอบถามได้เนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า มกราคม สี่ทุ่มตรงนะคะ
แล้วเราจะมีการประกาศผลไทยรัฐโพลรอบแรกเนี่ยเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
มีอยู่สี่ห้าคำถามใช่ไหมก็ลองไปลองไปตอบคำถาม